น้ำท่วมน้ำฝนน้ำต่างโดยเฉพาะในกรุงเทพปีนี้ณขณะนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ย
ฟังจากทางกรทมเลยนะฮะวันนี้ท่านรองผู้ราชการจังหวัดกรุงเทพมหานคร
รองศาสตราจารย์ดรวิศนุทรัพย์สมพล ท่านอยู่กับผมในรายการแล้วนะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ สวัสดีอาจารย์วิรุธครับ
ครับอาจารย์อวรุษอยู่กับผมด้วยนะฮะจากทีมกรุ๊ปนะครับ

ท่านรองวิศนุฮะในส่วนของกรุงเทพณขณะนี้เนี่ยช่วยสรุปสถานการณ์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
น้ำท่วมจุดไหนมีจุดไหนที่มีปัญหาแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
ตอนนี้ปัญหาของเราคือลักษณะลักษณะชุมชนที่อยู่นอกคันเขื่อนนะครับ
ซึ่งเรามีอยู่สิบหกชุมชนนะครับแล้วก็พวกจุดฟันหลอนะครับ
ซึ่งจุดฟันหล่อเนี่ยอาจจะมีการเราเราก็มีการเรียงกระสอบทรายกันไว้แล้วนะครับ
แต่น้ำที่อาจจะมีการรั่วซึมมาคือตามแนวป้องกันที่เอ่อที่ก่อสร้างมานานแล้ว ครับ
ซึ่งเราก็เข้าไปเสริมกระสอบทรายแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบกลับครับ
ก็เป็นการเป็นการรั่วซึมตามแนวคันเขื่อนครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาหนักอะไรมากมาย

เพราะฉะนั้นน้ำเหนือที่ระบายมาแล้วจะผ่านพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
ปัญหาก็จะอยู่พื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างนี้ใช่ไหมฮะท่านรองฮะ อ่า
ใช่ครับเราก็เฝ้าระวังติดตามน้ำเหนือในแม่น้ำเจ้าพระยามาโดยตลอดครับ
โดยเราก็มีการตรวจสอบแนวคันกั้นน้ำตามแนวแม่น้ำเจ้าพญานะครับ
คลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์ไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็เพื่อดูความแข็งแรงดูตรวจสอบรอยรั่ว
แล้วก็เสริมกระสอบทรายแล้วก็ใช้เครื่องสูบน้ำช่วยสูบระบายออกครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนอกจากปัญหาน้ำเหนือแล้วก็จะมีน้ำหนุนด้วย
น้ำหนุนสูงเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่วันที่สูงสุดคือเก้าตุลาคมเนี่ย
เราก็จะเห็นจุดจุดอ่อนของเราครับเราก็ได้มีโอกาสได้ปิดจุดอ่อนพวกนี้ครับ
การทำทางเดินช่วยน้ำพวกนี้มันจะมีการขึ้นลงตามระดับน้ำด้วย
ช่วงน้ำขึ้นก็จะล้นเข้าบ้านช่วงน้ำลงก็ก็ก็แห้งครับครับ
ท่านรองวิศนุฮะถ้าถ้าในภาพรวมของชาวกรุงเทพของคนกรุงเทพพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
จะไม่เกิดแบบปีห้าสี่อย่างแน่นอน ผมว่าไม่ไม่ไม่นะครับ
อย่างที่ฟังท่านอาจารย์วิรุธบอกนะครับที่มาเนี่ยก็ปริมาณน้ำไม่ไม่ได้มาก
เมื่อเทียบกับปี ห้าสี่ วันนี้ปัญหาของกรุงเทพน่าจะเป็นเรื่องของน้ำฝนที่ตกมาในปริมาณมาก
โดยเฉพาะเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยฝนสะสมเนี่ยทั้งเดือนกันยายนเนี่ยแปดร้อยมิลลิเมตร
ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยฝนในเดือนกันยายน สามสิบปีเนี่ยสองเท่าสองเท่าครึ่งเลย
ก็เป็นเรื่องของปัญหาน้ำฝนที่ทำให้เกิดน้ำท่วมในบางจุดในในกรทมนะครับ
แต่วันนี้ก็ก็แห้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราเราได้เตรียมการรับมือล่วงหน้า
ในการพร่องระดับน้ำในคลองอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อรองรับตัวตัวน้ำฝนที่ผ่านมา
แล้วก็เรามีการขุดลอก ที่ตามนโยบายท่านผู้ว่าอาจารย์ชาติชาติคือเส้นเลือดฝอย
เพื่อทำให้ท่อระบายน้ำไหลลงคลองได้เร็วขึ้น
ก็ทำให้การสถานการณ์ที่ผ่านมาก็น้ำก็จะระบายได้เร็วครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดถ้าเกิดว่าในส่วนของกรุงเทพเนี่ยผมถ้าเกิดผิดถูกยังไง
อาจารย์ช่วยช่วยผม แก้ไขเพิ่มเติมยังไงด้วยนะฮะจุดหนึ่งก็คือเรื่องของฝนที่ตกลงมา
ถ้าตกมาหนักมากอันนั้นเป็นเรื่องของการระบายน้ำออกจากพื้นที่ท่วมขังใช่ไหมฮะ ครับ
ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือพื้นที่แนวคันกั้นน้ำต่างริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
ตอนนี้มีปัญหาแน่นอนก็คือเรื่องของน้ำที่มันทะลักมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับแต่ว่าระดับน้ำวันนี้เราเราจุดเช็คระดับน้ำเราดูปริมาณน้ำที่ผ่านที่บางไซนะครับ
ที่จะทำให้น้ำอาจจะสูงเกินเข้ามาที่ระดับเขื่อน

แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมอนิเตอร์ร่วมกับตัวน้ำทะเลหนุนด้วย
ซึ่งที่ผ่านมาวันที่เก้าเนี่ยก็ขึ้นสูงสุดมาแล้วนะครับ
แล้วก็ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าระดับคันเขื่อนของเรา
ต้องน่าจะดูจนถึงวันไหนฮะอ่าท่านรองฮะคือผมว่าของเรื่องของน้ำฝนเนี่ย
น่าจะเบาบางลงนะครับอย่างที่ที่ท่านอาจารย์อภิรุธบอก
นะครับครับก็น่าน่าจะดีขึ้นแล้ววันนี้ที่ต้องเอ่อ
เฝ้าระวังก็คือน้ำที่เหนือลงมาคือน้ำเหนือระดับของ
แม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยเราก็ก็ติดตามจากเอ่อเอ่อ
ตัวเลขปริมาณน้ำที่ที่บางทรายอย่างที่เรียนไว้นะครับ
แต่ก็มีอีกอีกฝั่งตะวันออกที่เราก็ต้องดูเอ่อ
ระดับน้ำที่ปล่อยมาทางจากเขื่อนป่าศักดิ์นะครับครับซึ่งอันเนี้ย
ปริมาณน้ำเอ่อก็เต็มเขื่อนป่าศักดิ์อยู่แต่การปล่อยลงมาเนี่ย
ก็จะมีตัดเข้าเขื่อนพระรามหกเป็นตัวช่วยลงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ตัวที่ปล่อยมาระบายลงมาทางใต้ผ่านคลองระพีพัฒน์ทางใต้เนี่ย
อันนี้จริงกรมชนประธานก็ประสานงานตลอดนะครับ
ท่านก็จะคุมระดับน้ำที่ปล่อยลงมาทางใต้เนี่ยเพื่อระบายออกด้านล่างนะครับ
ก็ตรงหรือออกไปทางตะวันออกเนี่ยในระดับที่ครองสามารถรับได้
แต่อย่างไรก็ตามตัวนี้ก็เป็นตัวที่ที่เป็นความเสี่ยง
แต่ว่าเราก็เฝ้าระวังอยู่ครับโดยที่ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับกรมชนประธานครับ
ผมผมคุยกับท่านคำลนวิทย์ทางปฐุมธานีเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ
ท่านท่านรองฮะทางปฐุมธานีบอกว่าถ้าผ่านยี่สิบตุลาไปได้เนี่ย
เขาก็จะเริ่มสบายใจแล้วเพราะว่าน้ำเหนือจะผ่านปฐุมธานีไปหมดแล้ว
ในส่วนของกรุงเทพนี้น่าจะผ่านไปได้หมดน่าจะสักวันที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ถ้าทางปฐุมเขายี่สิบตุลาผ่านไปได้ คือถ้าปฐุมธานีสบายใจ
กรุงเทพยิ่งสบายใจครับปฐุมปฐุมธานีเป็นด่านแรกครับ
อ๋อเหรอฮะ ตัวเฝ้าระวังด่านแรกเพราะปทุมธานีเป็นตัวรับน้ำก่อนเราเลย
แต่ปฐุมเขาต้องผ่านกรุงเทพต่อหรือเปล่าฮะ ใช่ครับ
แต่ว่าในแนวของกรุงเทพในการเขื่อนการกั้นน้ำของเรานี้

ก็ไม่ไม่อยากให้ให้วิตกกังวลครับ

เราเราก็ผ่านจุดเอ่อจุดเอ่อ

แต่ว่าเราก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด

ที่น้ำเหนือปล่อยมากกว่าเกินจุดวิกฤตเนี่ย

เขื่อนป้องกันตลิ่งที่เรารับที่บอกเรารับได้ที่ สามพันห้า

ถ้าถ้ามีอะไรเหตุฉุกเฉินขึ้นมาที่น้ำ

รับมือรับมือได้ครับ

ครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
สำหรับข้อมูลต่างๆครับขอบคุณครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี